สำหรับป๊อกมากกี้นี่เลยค่ะ
ควงทายาทฝาแฝดมีก้ามีย่า

นี่เขามากันในฐานะพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ
เรียกว่าเป็นการอวดโฉมครั้งแรกผ่านสื่อ

ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดิบอย่างดี
ทำเอาคุณพ่อคุณแม่โล่งใจนะคะ

ลูกคนต่อไปมีลุ้นหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ
ก็ตื่นเต้นดีค่ะตื่นเต้นดี

แต่ว่าถ้าแบบเยอะมากแสงไฟเยอะมาก
เขาก็จะแบบว่าเหมือนจ้องพิจารณานิดนึงว่าเอ๊ะนี่อะไรเหมือนสังเกต

ก็เป็นของเขานั่นแหละส่วนของเขาเราก็เก็บไว้ของเขา
เก็บไปให้เป็นอนาคตเลยใช่ไหมคะอันนี้ ใช่ คือให้ ลูกหมดเลย ใช่ ไม่

ตัดสินใจคนเดียวคนเดียวไม่ได้เพราะว่าคุณแม่เขาเป็นคนที่เหน็ดเหนื่อยกว่าผม
ถ้าสมมุติว่ามีเยอะแล้วเราเลี้ยงเขาได้ไม่ดี
หรือว่าเราแบบฆ่าสายตาหรือแบบใส่ใจได้ไม่เท่ากันไม่เต็มที่
เราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวความคิดของคนเป็นพ่อเป็นแม่

ลูกชายเนี่ยคือหน้าคุณตามาเลยสำเนาถูกต้องปั๊มมาเลยนะคะ

นะคะเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันว่าถ้าน้องโตเนี่ย

จะสายฟ้อหรือสายตีสายหมวยดีนะจ๊ะ